ว่าโอ้โหภารกิจสำเร็จ
ภารกิจอะไรคะพี่เป้ แม่
ก็ทำให้คุณจ๋าเนี่ยมีทายาทออกมาเรียบร้อยเออ

วันนี้ก็ถือว่าอยู่กับพี่สื่อมวลชนด้วยอีกหลายท่านเยอะมาก
ที่วันนี้ก็คงจะมาทราบข้อมูลไปด้วยกันตรงนี้

พี่อันยังช็อกอยู่กับเรื่องราวทั้งหมดนี้นะ

มีทุกท่านมาขนาดนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีทุกคนครับ
ทุกคนก็อยากจะทราบข่าวเนาะนะฮะ

ตรงที่ปอยตีชดาลงข้อความไป

คือคนที่เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด หรือว่า
ว่าด้วยความตื่นเต้นดีใจเลยลั่นไปหรือยังไง
มันเป็นยังไงตอนนั้นเล่าให้ฟังก่อน คือในความ

แต่ว่ามันยังไม่ครบสามเดือน

วันนี้หรือไม่ก็เมื่อวานนี้ ซึ่งถ้าเป็นวันนี้ค่อย

แต่จริงมันไม่ได้เป็นเรื่องของความเชื่อ
ไม่ไม่ no no no no ไม่เลยฮะมันเป็นเรื่องแบบ

ยังไม่ครบสามเดือนเนี่ยมันมีความเสี่ยงอย่างน้อย สามสิบ

แล้วก็ถ้าพูดกันตรงก็คือ

หลุดไปแล้วหนึ่งครั้งแบบนี้ครับ

ผมใช้ชีวิตธรรมชาติไม่ได้แบบมีการแบบห้ามเคลื่อนที่อะไรอย่างนี้

ซึ่งถ้าติดตามในไอจีหรืออะไรต่างเนี่ย

ติดตามอยู่ตลอดเลยค่ะ เที่ยวตลอดเลย ขอบคุณ

คือถ้าคนเดินมาถามเราก็เราโกหกไม่ได้

พอแค่เออเออเขาก็รู้แล้วล่ะนะฮะเราก็
ผมว่าไม่รู้เรื่องแต่ผมก็บอกบอก

เราบอกสักคริสต์มาสแล้วกัน
ตั้งใจไว้ว่าคริสต์มาสจะบอก คือมัน

แล้วอยู่ดีวันศุกร์ผมนั่งรถกลับบ้าน

อะไรเนี่ย เท่านั้นแหละเป็นโฆษกประจำตัวของครอบครัวพี่อั๋น ใช่ผมก็เลยโทรไปหา
คุณจ๋าว่าเฮ้ยปอยลงแล้ว

คันคุณจ๋าก็บอกว่าโทรไปขอพี่อันแล้วกัน

ขออนุญาตสลับไมค์กับน้องนิดนึงเพื่อความดีงาม ใช่ อ๋อเหรอเสียงมันไม่ไม่ติดนี่เหรอ ครับแค่นั้นเอง
ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยฮะ สรุปแล้ววันวันนั้นที่ที่เขาลงโอเคเราก็เลยลดลงตาม
เราก็เลยได้เห็นภาพ จากการอัลตรา

แบตหมดทั้งผมและคุณจ๋าทันที

ผมต้องเข้าไปขอชาร์จที่ร้าน

เขากันสองคนแล้วก็นั่งกันเฉยๆอยู่ที่เบาะเขาแล้วก็นั่งรอให้มือถือติดเพื่อที่จะแบบ แล้วผมว่าอ้าวถ้างั้นตอบไม่ได้แล้วลงเลยแล้วกันก็บอกเลยแล้วกันผมก็เลยตั้งหน้าตั้งตา ต้องต้องบอกแล้ว
พิมพ์อะงั้นลงเลยแล้วก็มันก็มีเท่านั้นจริงๆผมไม่ได้คิดว่าจะมีการแถลงข่าว ใดๆ อืม

ขอบคุณมากครับผมก็ดีใจครับ
ใช่คือตั้งแต่เริ่มต้นถ้าถามเนี่ยจำได้เราก็บอกว่าเราปรึกษาคุณหมอมาโดยตลอด
ก็คือจริงปรึกษาตั้งแต่ก่อนแต่งแล้วด้วยซ้ำนะครับ

ถือซะว่าครั้งนี้มาอย่างน้อยได้การศึกษา

ก็คือผมว่ามันควรปรึกษาแพทย์กันก่อนอยู่แล้ว

มี มีภาวะแฝงอะไรหรือเปล่าเป็นต้น ภาวะแฝงอะไรหรือเปล่า

แล้วเราก็บอกว่าถ้างั้นเราก็ลองธรรมชาติ
แต่ว่าสิ่งที่คุณจ๋าทำมาโดยตลอด

เป็นช่วงทะเลาะกันหนักมาก

เขาก็ส่งข้อความมาตอนทะเลาะกันด้วยว่าเขาเก็บไข่แล้ว
อันเนี้ยเป็นไข่ตอนอายุ สามสิบเก้า อ๋ อ ซึ่งตอนนี้คุณจ๋าเท่าไหร่ อ๋อเป็น ไข่ตอนที่อายุ ยังเดี๋ยวพี่ แป้งไปถามอะไรเรื่องแบบนี้ เดี๋ยว ไม่ก็จะได้รู้ ไงว่าอ๋อระยะเวลาโอเคโอเคโอเค เดี๋ยว ผมเดี๋ยว ผมจะเจ็บตัวถ้าผม พูดย้ำ อะนั่นแหละก็อ่า
คุณหมอบอกให้ทำเองเราก็เราก็ทำเองเป็นเป็นนิด

แต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ

ก็คือผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่

ควบคู่ไปกับมันก็ลองสลับกันไป

ตอนที่บอกว่าก่อนหน้าอันนี้ย้อนกลับไปที่บอกว่าหลุดไปแล้วหนึ่งคน

ใช่แต่ว่าครั้งนั้นก็คือตอนมาเก็บไข่รอบสอง

เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือสำหรับคนในในวัยหนึ่ง
การในยุคปัจจุบันมันเพิ่มทางเลือกนี้ให้ชีวิต ก็คือเราสามารถเก็บไข่ไว้ก่อน เช่น ยังหาแฟนไม่
ไปเลยเนี่ยเหรอ จิ้มจิ้มไปตัวเปล่าเปลือยอยู่อย่างนี้ แต่อยากอยากมีเก็บไข่ไว้ก่อนได้ แต่จริงๆอ่าจริงฮะแล้ววิธีการที่ดีที่สุดคือถ้าเราชัวร์นะว่าคนนี้ อ่า เมื่อ พร้อมไง อยู่ในวัยที่แบบเรา
คือคนที่สักวันหนึ่งจะมาเป็นพ่อตกลงกันรู้เรื่องนะ

ไข่ที่ผสมและฟรีสจะมีคุณภาพดีกว่า
แล้ววันหนึ่งที่เราคิดว่าโอเคตอนนี้พร้อมที่จะตั้งครรภ์ก็ค่อยเอามา

เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราลองนับวันวันตกไข่กัน

โทรตามกันแบบเธอต้องมาหาฉันภายในสิบห้านาทีอย่างนี้
พอมีเขาบอกว่าเธออยู่ที่ไหนบอกอ๋อถ่ายรายการอยู่

คือถ้าพูดขนาดนี้ก็ได้ก็นั่งมอเตอร์ไซค์ นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไป ก็ต้องรีบนะ

อ่าแต่ว่าคือมันมันไม่ได้ง่ายนะจริงๆแล้วมันมีไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งเดือนที่ที่มันจะเกิดได้มันจะ perfect

แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าถ้ามีทางเลือกแล้วก็ไม่อยากรอเวลา
การพึ่งทางวิทยาศาสตร์อย่างนี้พอจะรู้เพศได้ไหม
ตอนนี้เรารู้ยังว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ยังยัง คือ คือตอนตอนมันยังไม่สามเดือนเลยไง ก็เลยยังไม่ได้ตรวจผม ว่าชัวร์ๆก็น่าจะสักประมาณสี่เดือนซึ่งหมอนัดครั้งต่อไปนี่อีกเดือนหนึ่งเลยนะเพราะเขาบอกแข็งแรงสบายใจมากก็อีก อ๋ อ
เดือนหนึ่งไปก็คงจะตรวจตอนนั้นแล้วก็จะตรวจดาว ตรวจ ทุกอย่าง ก็จะทราบ ไม่ที่ผมถามอย่างนี้ผมเข้าใจว่า
การพึ่งทางวิทยาศาสตร์ไงมันสามารถเลือกได้ไงว่าจะออกมาเป็นเพศหญิงหรือเพศชายหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆจริงๆเลือก
ได้ แต่มันก็จะมีข้อเสียอีกอะอันนี้มันจะเป็นเรื่องลงไปลึกเลย เขาบอกว่าถ้าหากว่าเราเลือกเนี่ยความเสี่ยงว่าตัว ครับ
หรือไข่ที่ผสมนั้นจะเสีย
อย่างเช่นสมมุติว่าผสมมาแปดตัว
ถ้าคุณจะเลือกเพศคุณต้องเจาะโครโมโซม
ถ้าผมพูดอะไรผิดบ้างนิดหน่อยผมขออภัยนั้นกันฮะ

จากสมมุติว่าเรามี แปด ฟองที่ผสมแล้วที่ดีเนี่ย
ถ้าเราเลือกเพศมันอาจจะเหลือแค่สามฟอง

เลือกฟองที่แข็งแรงที่สุดดีกว่า
เพศอะไรก็ได้ซึ่งเราเห็นด้วยแล้วก็เออเพศอะไรก็ได้

คุณหมอเขาก็พลิกดู
มันมีจังหวะของการส่อง เหรอ?

คือมันเป็นจังหวะที่แบบพลิกขาขึ้นมาอย่างนี้ปึ้งขึ้นมาอย่างนี้

อ๋อ ก็เลยคิด ว่า ซึ่งอาจ จะเป็น

อันนี้คือมันเร็วเกินไปมาก

ก็แค่นั้น โอ้โห อ๋อ ตั้งชื่อลูกไว้ยัง

แต่มีคำถามเยอะมาก พี่ ก็มีคำถาม ไม่ให้พี่ๆสื่อมวลชนถามบ้าง เหรอคะ โอเค

แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าหากว่ามันจะเป็นจะเป็นแฝดเนี่ยก็คือ

นับเป็นแสนแต่อันนี้อยู่หลักหมื่น

ให้พระเจ้าเถอะอะไรอย่างนี้คือคือ
คือเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นคนแบบว่าอะไรก็พระเจ้านะฮะ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าฉันเชื่อว่าให้เหมือนกับให้พระเจ้าจัดสรรประมาณนี้
ซึ่งผมไม่มายผมพบได้และในความเป็นจริงเราก็เราก็จะปล่อยธรรมชาติ
ซึ่งตอนแรกผมไม่ทำนะผมบอกว่าอย่าพึ่งเลย
แต่จริงที่เหตุผลที่จะไม่ทำตอนแรกเพราะว่าเราจะไปเที่ยวผมก็อยากไปเที่ยว
วางแผนจะไปเที่ยวลุงจ๋าบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ขี้เกียจรอแหละ
อันนี้เป็นเรื่องของการวางแผนครอบครัว คือเขา plan ไว้แล้วว่า
ถ้าเดือนนี้สำเร็จเราจะคลอดเดือนนี้ งานของเราที่มีโปรเจกต์จะทำอันนี้
จะเริ่มเดือนนี้อย่างมันน่าจะพอดีกันตอนนั้นฉันจะไปทำงาน
เขาคิดไปขนาดนั้น มันเป็นเรื่องของการวางแผนแบบในเชิงวิทยาศาสตร์มากก็เลยทำ
คือคือ
คือใช้วิทยาการนี้แต่มันไม่ติดเลย

เดือน คือหลุดปุ๊บทำต่อเลยไม่มีพัก
คือมาปุ๊บก็บอกว่าแต่หมอบอกอยู่แล้วว่าไม่น่าติดถ้าติดนี่คือฟลุกมาก
เพราะว่าตอนนั้นคือไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมฮอร์โมนไม่ได้เตรียมอะไรทั้งสิ้น
ตอนนี้หมอเขาก็จะวัดฮอร์โมนต้องให้ฮอร์โมนเพิ่ม
เพื่อให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมอะไรต่าง

นักข่าวถามว่าพอดีมันออนแอร์ทีวีด้วยนะฮะ
นักข่าวถามว่าตั้งใจที่จะทำครั้งนี้ด้วยกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ตั้งใจก็คือก็คือก็คุยกันอยู่แล้วแต่ในระหว่างที่เรารอเราก็เราก็ใช้วิธีธรรมชาติควบคู่ไปด้วยตลอด
แต่ว่าวิธีธรรมชาติเนี่ยเอาจริงมันต้องแบบนับวัน
คือบางครั้งผมโทรไปว่านี่อยู่ไหนเนี่ยอยู่กับหมอแบบฮะ มีอะไรไปทำอะไร
บอกอ๋อมาตรวจอัลตราซาวน์เพื่อตรวจอัลตราซาวน์ทำไมยังไม่ท้อง
บอกว่าตรวจอัลเตอร์ซาวน์ว่าตกไข่หรือยัง
แปลว่าจริงจังคือถ้าตกไข่ก็อย่างวันนั้นคือหมอบอกว่า
ตกแล้วภายในกี่ชั่วโมงนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเจอกัน
ซึ่งซึ่ง อย่างที่พี่อันบอกไงว่าโทรแล้วไงที่พี่ที่พี่อันบอกว่า
แกทำงานอยู่ก็ต้องมาแล้วนะตอนนี้ ควบวินไปเลยนะคะ ฉันก็ควบวินไป
ซึ่งก็ต้องปฏิบัติภารกิจอย่างเร่งด่วนตรงนั้น

ก็ก็คือก็จริง ๆ เราอยากมีเร็วที่สุดนะก็ไม่อยากอยากไม่อยากรอแล้วอะฮะก็ไม่ไม่รู้รอทำไม นักข่าวทางเรื่องของ
ใช้จ่าย ตอนนี้มันมีมาสองครั้งแล้วเป็นยังไงบ้าง เอ่อครั้งแรกเขาครั้งแรกเขาทำให้ฟรี เอาเอาพูดตรงๆนะฮะจริง ๆ มีมี อ๋อครั้งแรกฟรี
โรงพยาบาลที่ติดต่อมาให้ฟรีหมดเลยทุกอย่างด้วยแต่ขอให้แบบ

กับคุณจ๋าเลยเขาก็เลยสบายใจ
เราก็เลยฝากกับคุณหมอให้คุณหมอสมเจตเป็นคนทำ

หมอสมเจตก็ทำให้คุณแนนชลิตาที่พี่อ่านข่าวด้วยกันด้วย
ก็ทำทำก็อยู่ใกล้ชิดกัน
แล้วปรากฏว่าเป็นเรื่องประหลาดมากคือเขาเป็นเพื่อนของคุณจ๋า
แต่ปรากฏว่าหลังจากแต่งงานเราเริ่มต้นทำไปแล้วผมถึงรู้ว่า
ปรากฏว่าเขาอายุใกล้ๆผมนะแต่เขาเป็นอากูผม

ปรากฏว่ากลายเป็นญาติสนิทแต่เป็นญาติสนิทที่

ค่าใช้จ่าย ผมผมยังไม่ได้ยินตัวเลข

คาดว่าราวๆอ่า
คือผมไม่เคยศึกษาเลยว่ามันแบบแพงมากน้อยแค่ไหน

หลักแบบทยอยนะทยอยแบบทยอยทยอยทีละ พันหมื่น ไม่มัน ทีละพันเหรอคะพี่อัน
มีทั้งช่วงหลักพันช่วงหลักหมื่นบางครั้งก็บางครั้ง

นึกถึงมันเป็นความกลัวแบบแปลกประหลาด
แต่ไม่ได้ผมกลัวผมเป็นพ่อนะ
กลัวว่าแบบกลัวว่าเขาจะเขาจะเป็นยังไง
เขาจะแข็งแรงไหมเขาจะสมบูรณ์หรือเปล่า
เป็นห่วงเขาละ อ๋อ เป็นห่วง
ความเป็นพ่อมาไงเริ่มห่วงลูกแล้ว
คือทันทีนะมันกลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทันที
แล้วเวลาเราเห็นเราเห็นเด็กหรือคนที่หลากหลาย
ที่แบบอาจจะมีอาการดาวหรืออะไรอย่างนี้
เราจะแบบรู้สึกเห็นอกเห็นใจมากเลย
แล้วคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจากนี้เราก็จะต้องตรวจนะ
ตรวจตรวจหาอะไรแบบนี้

เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคน

ที่เราไม่เคยเราไม่เคยเผื่อใจไว้ว่าเราต้อง

ว่าอ๋อเหรอแล้วจะยังไง วะอะไรอย่างเงี้ยมันจะ มา
พี่จะไม่ได้นอนแล้วค่ะพี่อันต่อจากนี้ค่ะน้องบอกไว้ก่อน ใช่ค่ะ พูดจากประสบการณ์ใช่ไหม อืม

เดือนหนึ่งถึงจะตรวจ แต่ว่าโดยภาพรวมที่คุณหมอดูคุณหมอ
ว่าก็ไม่ไม่น่าไม่น่าแต่มันชัวร์สุดคือเดี๋ยวนี้

แต่ว่าถ้าดูจากไอ้ ภาพอัลตรา
เนี่ยถ้าหากว่าเด็กที่มีอาการดาวน์เนี่ยฮะเขาบอกว่ามันจะมีปีก

คือเขาบอกว่าตรงนี้มันจะมีแผงขึ้นมาแบบนี้

คือถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณหมอเขาเรียกว่าผมแล้ว

แต่เท่าที่ดูจากอันนี้ก็เหมือนว่าไม่ไม่เป็นไร

ตอนนี้ที่เห็นดิ้นแล้วมือสะบัดสะบัด
ตัวแค่นี้เองนะฮะ คือ
คุณจ๋ายังไม่มียังไม่มียังท้องแบนอยู่เลยยังแบบไม่ไม่มีอะไร
นักข่าวพูดนะครับว่า ด้วย search มาเหรอคะ นักข่าวถามต่อว่าพี่จ๋าอายุ สี่สิบสาม แล้ว มีความเสี่ยงที่จะหลุดมาจากตรงนี้ไป

คือผมว่าความเสี่ยงมันก็มีอยู่ตลอดนะครับเราก็พยายามเขาก็
เขาก็ไม่ใส่ส้นสูงเกือบจะเลยนอกจากไปงานเขาก็จะใส่
แล้วเขาบอกเดี๋ยวเอารองเท้าไปเปลี่ยนแล้วเอารองเท้าฝากไว้ที่ล็อบบี้อย่างนี้
เขาก็ระมัดระวังแต่ว่าเราก็ขึ้นเครื่องบินนะ
แต่คุณหมอไม่ให้ไปไหนไกลเราก็ถือว่าใช้ชีวิตธรรมชาติ
แต่ถามว่ามีความเสี่ยงทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะครับ
ก็ผมไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าสามเดือนแรกกับสามเดือนสุดท้ายใช่ไหมคะ ใช่ค่ะพี่อันค่ะ เขารู้หมดเลยว่าเรามีลูกแล้วอะ อืมครับอะไรแบบนี้ ก็ก็ก็ระมัดระวัง
เขาไม่โอ๊กอ้ากแบบในละครนะฮะเราก็พยายามดูอยู่ว่ามันจะมีแบบในละครไหม แล้วพี่อ่านแพ้ท้องแทนเขาไหมฮะ มีไหมมีไหม มีการอาการแพ้ พี่อ่านเอง พี่ไม่แน่ใจอะแต่แต่
พี่ไม่แบบแบบแบบในละครกิ นอะไรไหมล่ะ แต่ง่วงง่วงกัน มาก ใช่ง่วงกันมาก hyper ขึ้น hyper ขึ้น หรืออะไรเอาง่วงมากขึ้น อาการแพ้ท้องคือง่วงมาก เหม็นเหม็นอะไรอย่างงี้ไหม
แล้วก็หลับเป็นจริงจังกลับบ้านคือเมื่อก่อนชวนกลับบ้านไม่กลับเขาจะแบบยังไปเดินนู่นดูนี่ไปกินนู่นไปเขา ชอบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้คือบ่ายสามบอกกลับบ้านเถอะชวนเล่นนะไปถึงบ้านปุ๊บนอน อ่าหลับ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

รสนิยมเปลี่ยนละ ตอนนี้ ใช่ กินสิ่งที่ไม่

ซึ่งเมื่อก่อนนี้กินนมแล้วท้องเสียสุดชีวิต
อะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ยที่ผมเห็น
แล้วก็บ่นมึนแค่นี้เองครับ

ไม่ให้ถือของหนักอะไรอย่างนี้ มีความหวานอยู่

แต่ว่าเขาก็เขาก็บอกแบบน่ารักน่ารักแหละแล้วก็ดู
กันอย่างหนักหน่วงอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราเบรกพักโฆษณาสักครู่ ยินดีด้วยกับพี่อั๋นจริงๆนะฮะ
ขอบคุณ เดี๋ยวเราจะตามต่อนะครับว่าจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร
แล้วลูกจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรืออะไรยังไงนะฮะในโอกาสต่อไปนะครับ
อะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อกับเมนเมาส์สายเผือกครับ
ขอบคุณมากครับพี่อันขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับ
ลุยกันต่อได้เลยนะครับ ยังมีถามอีกเหรอหมดแล้ว
ยังอีกหลายประเด็น
ถ่ายรูปก่อนพี่ก้องพี่ก้องถ่ายรูปก่อน

อ้าวแล้วไปจัดรายการที่ไหนล่ะ

ฝักไข่สองครั้งแล้วก็ฝังสองครั้งเหมือนกัน
ครั้งแรกฝากไข่ไว้เฉย

ไอ้ของสามเก้าเก็บไว้เถอะ อ่า

เราจะได้มีของหลายอันเขาเข้ามาเก็บอีกทีหนึ่ง
พอเก็บอีกทีนึงปุ๊บวันที่เก็บหมอก็ผสมเลย
แต่งแล้วแต่งแล้วแต่งแล้ว
ใช่ปีนี้แหละปีนี้
เก็บตอนที่ถ้าลงในรูปตอนที่พี่เข็นรถเข็นเข้าไปต่างประเทศนะ อ่าก็คือพัด
อันนี้เป็น part ที่เจ็บที่สุดแต่ว่าไม่เจ็บมากนะ
เขาก็บอกว่าเจ็บที่สุดแต่ไม่ได้เจ็บมากหลังจากนั้นไม่เจ็บเลยนะฮะ
พวกการฝังตัวอ่อนอะไรเขาบอกว่าไม่มีความรู้สึกเจ็บใดทั้งสิ้นเลยทั้งสิ้น
ก็มีการผสมผสมปุ๊บหมอก็บอกอันไหนก็เหมือนเจ็บแล้ว
ขึ้นขาเข้าทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ฝังให้เลยหนึ่งฟองลองดู
แต่จริงแล้วการจะฝังมันต้องเหมือนกับต้องเลี้ยงฮอร์โมนก่อน
มันต้องบำรุงฮอร์โมนแต่ว่าเขาไม่ได้เลี้ยงฮอร์โมน
เพราะว่าเขาเตรียมฮอร์โมนสำหรับการเก็บไข่ไม่ได้เตรียมฮอร์โมนสำหรับฝัง
แต่เขาฝังแถม อ่าซึ่งเขาบอกว่ามันไม่น่าจะติดหรอก
แต่ว่าเขาฝังไปแล้วแต่เราก็ระวัง
ไม่ติดครั้งนั้นคือครั้งที่หลุด
พอมาครั้งที่สองหมอบอกว่าครั้งนี้จริงจังนะ
ก็ต้องกินฮอร์โมนฉีดยาพี่อยู่บ้านผสมเข็มเองเลยนะ

เอายานี้ผสมอันนี้ผสมแค่ครึ่งหลอดกับอันนี้ผสมน้ำเขย่า
แล้วก็เอาเข็มมาฉีดที่บ้านแต่พี่ไม่ได้เป็นคนฉีดนะพี่กลัวเข็ม
แต่ว่าพี่ผสมให้เขาคือถืออย่างนี้ไม่กลัว

ใช่ไม่ก็ไม่ได้เจ็บเขาก็ดูไม่เจ็บ
เขาก็จับพุงแล้วก็ เออเขาก็เจ็บมันก็แดงอะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ดูแบบคือเขาไม่ได้เป็นคนกลัวเข็ม

แล้วก็กินยา ก็ เหลือ
และคือแล้วแต่แต่ละคนเนี่ยจะได้ไข่ไม่เท่ากัน

ยังมีโอกาสได้อีก

แต่บางคนก็จะได้แค่แบบฟองหนึ่งหรือสองฟอง
บางคนเก็บมาได้เยอะแต่ว่าใช้ได้แค่ไม่กี่ฟอง

แล้วเมื่ออายุเยอะขึ้นคุณภาพก็จะแย่ลง
เพราะ

ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะหยุดเลยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ขออีกคนนึง

เพราะจริงเดี๋ยวโตเขาก็เลือกเพศเอง
เอาแข็งแรงก่อนจริง

ไม่แน่นะพี่ว่าคงลองธรรมชาติก่อนแหละ
พี่คิดว่ารอธรรมชาติก่อนพี่แต่คนแรก

จะได้ ไม่รู้ทางพี่พี่

ไม่รู้จะปิดทำไม

คือความจริงทุกอย่าง

ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับผม
ไม่นะไม่ไม่ไม่แต่ว่าแบบครั้งนี้

พูดตรงพี่ยังพี่อันก็ยังไม่ได้รู้สึกแบบ

มีคนบอกว่าแบบเขาจะรู้สึกตอนที่ลูกดิ้น

ต่อให้ไปเขาก็จะไปนั่งแต่ว่าเขาอยู่บ้านมากเดี๋ยวเขาเครียด

พี่ก็เอาไปดิไปดิคือปกติมาก
พี่ว่าเขาก็ พี่ว่าเขาก็ดีใจนะ เขาดีใจ
แล้วก็ อย่างอื่นพี่ว่ามันเร็วไปที่จะพูดมันดูเพ้ออะ
ถ้าพูดไปมันดูเพอร์เจอร์อะ

มันก็ต้องเผื่ออยู่แล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้คิดว่าแบบจะคง

เขาบอกว่าเขาขนเขาจะขนชุดเขากลับไปเก็บที่พัทยาเพราะเขามีบ้านพัทยาไง
แล้วก็เดี๋ยวต้องซื้อชุดใหม่ที่เป็นชุดแบบ
ซึ่งที่ผ่านมาเมื่อสักสองอาทิตย์ที่เราไปฮ่องกงก็ดูแต่ชุดเขาก็จะดูชุดคุมท้อง
แต่ถึงเวลาเขาไม่ยอมซื้อยังทำใจไม่ได้
อ๋อแต่เขาบอกให้พี่อธิษฐาน
เขาจะอธิษฐานก่อนนอนทุกคืน พี่ก็อธิษฐานทุกศาสนาเลยล่ะเขาบอกว่า
เขาก็ถามว่าขอพระเจ้าหรือยังพี่ก็ขอพระเจ้า
พอเขาบอกขอพระเจ้าหรือยังพี่ก็ขอพระเจ้า
อย่างที่ตั้งแต่แต่งงานพี่บอกว่าถ้าพระเจ้าเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ของเขา
พอมาปุ๊บต้อง balance เนี่ยก็ต้องกลับมาก็สวัสดีทุกพระองค์
ไม่มีไม่มีไม่มีบนเลยฮะแล้วก็จริง
จริงมีคุยเรื่องแบบหมอคือคุยไม่หมดอะ

จริงพี่มีในใจแล้วยังไม่บอกดีกว่า

ครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ